ทัศน์ทางสงคราม
เดชพิรัตนามงคลนะครับไปดูเรื่องราวของศึกฟุตซอลไทยลีกกันก่อนเลยครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะได้ติดตามกันไปบ้างแล้วนะครับ
กับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวี
ซึ่งวันนี้เรามีภาพในการแสดงความแสดงสปีริตของทั้งสองทีม
คือทั้งกรมทางหลวงและราชนาวีมาให้ได้ติดตามกัน

เหตุการณ์ที่น่าชื่นชมในคู่นี้ระหว่างกรมทางหลวงกับราชนาวี
ก็คือผลการแข่งขันเนี่ยมันจบลงที่เสมอกันสามต่อสามนะครับ
จังหวะแรกเป็นเหตุการณ์ที่ในครึ่งหลังราชนาวีนั้นต้องได้เตะโทษโดยอ้อม
เนื่องจากผู้ตัดสินมองว่าผู้เล่นกรมทางหลวงส่งบอลคืน
ผู้รักษาประตูเป็นครั้งที่สองโดยที่บอลยังไม่โดนคู่แข่ง

นั่นทำให้ผู้เล่นของกรมทางหลวงไม่เห็นด้วยในจังหวะนี้
เพราะคิดว่าบอลถูกผู้เล่นของราชนาวีไปแล้วก็ไปเถียงกรรมการแบบนี้
ซึ่งตามกติกาผู้รักษาประตูจะสัมผัสบอลเป็นครั้งที่สองได้ก็ต่อเมื่อ

ฉะนั้นจะเสียจุดโทษ โดยอ้อม ทันที คือภาพเนี่ยจับไม่เห็น นะครับว่าเป็น
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
สุดท้ายก็ต้องทำตามกติกาที่คือกรรมการเขาวางเอาไว้
แต่การแสดงเรื่องของสปีริตก็คือนี่
เจษฎาชูเดชของราชนาวีตั้งใจเตะลูกนี้ออกไปเลยครับ
เพราะมองว่าทีมนั้นไม่ควรจะได้ประโยชน์จากจังหวะนี้นั่นเองนะครับ

เมื่อกรมทางหลวงครับได้จุดโทษจุดที่
หลังจากที่ราชนาวีทำฟาวครบหกครั้งนะครับ
ทีมงานผู้ฝึกสอนของกรมทางหลวงก็ปรึกษากันแล้วครับ
ก่อนที่จะมีมติให้กับทีมก็คือให้ทางด้านโรมุนโดยิงลูกนี้ออกครับ
เพราะมองว่าทีมของตัวเองก็ไม่น่าจะได้ประโยชน์จาก
จังหวะนี้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการแสดงสปิริตกลับคืนมาให้อีกฝั่งนะครับ
ก็รวมเป็นการแสดงสปีริตที่เรียกว่าดีด้วยกันทั้งสองฝั่งนั่นเอง
ผลการแข่งขันก็ เป็นไปอย่าง มิตรภาพครับสามต่อสาม เสมอกัน ไป นะครับคุณผู้ชมครับ สปิริตที่ แท้จริงครับก็ คือเจ้าตัวเองก็มอง
ขณะที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับจัดพิธีจับสลากฟุตซอลยูยี่สิบชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ
ครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองทาบริสประเทศอิราณนะครับแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
การจับสลากในครั้งนี้ทีมไทยเป็นทีมวางในโถที่หนึ่งครับจากผลงานคว้าอันดับสามเมื่อครั้งที่แล้ว
ผลปรากฏว่าไทยอยู่ในสาย บี ครับร่วมกับเลบานอนคีร์กิสถานโดยรายการนี้จะคัดอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองเนี่ยเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ